ไม่ใช่แค่วัดศรีประดูกเท่านั้นเราไปทั่วพื้นที่เลย
ไปที่อำเภอสิรินทรค่ะอาจารย์สมคิดเราจะไปดูความสวยงามของวัดแห่งหนึ่ง
ก็คือวัดสิรินทรวนารามภูพร้าวหรือว่าวัดเรืองแสง
เพราะว่าหลังอุโบสถเนี่ยจะมีต้นกรปภึกที่เรืองแสงได้ในเวลากลางคืน

เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่ควรพลาด ตามผู้สื่อข่าวณตดีคุณวัชรีดวงใสไปชมค่ะ ค่ะ

วันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดสิรินธรวรารามนะคะ หรือที่หลายคนเรียกว่าวัดภูพร้าวหรือวัดเรืองแสงนั่นเอง
ที่นี่นะคะพุทธศาสนิกชนก็จะมาท่องเที่ยวมาสักการะแล้วก็มาชมวิวด้วย

คุณผู้ชมคะจริงๆวัดแห่งนี้นะคะมีแนวคิดการสร้างเนี่ยมาจากวัดเชียงของประเทศลาวค่ะ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยจะมีความกว้างมากกว่า หนึ่ง เท่า แล้วก็ยาวมากกว่า สอง เท่าค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งค่ะที่วัดแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่น
ถ้าสังเกตเห็นนะคะ ประตูเข้าโบสถ์ ก็จะเห็นว่าพญานาคที่นี่นะคะไม่เหมือนกับที่อื่น
เพราะว่าช่างเนี่ยก็จะได้แต่งเติมตามจินตนาการของแต่ละคน
นับว่าศิลปะกับพระพุทธศาสนามารวมกันได้อย่างลงตัวมากๆค่ะ

ทุกคนมาก็ต้องไปตรงนี้นะคะนั่นก็คือจุดชมวิวนั่นเอง
ซึ่งจุดชมวิวตรงนี้นะคะก็จะมองเห็นทั้งประเทศลาว
ด่านช่องแม็ก แล้วก็เขื่อนสิรินธรด้วยค่ะ
อยู่ตรงนี้เองค่ะ
และนี่นะคะก็คือต้นกระประพฤกษ์นะคะที่กลางคืนจะเรืองแสงสวยมากนะคะ
แต่ว่าตอนกลางวันก็จะสวยไปอีกแบบนึง ก็จะทำให้เราได้เห็นดีเทลรายละเอียดของงานนะคะ

เราก็จะเห็นสังเกตได้ ก็จะมีรังผึ้งนะ มีนก มีสัตว์ต่างๆ
เปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ที่ต้นแห่งนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเขาพระสุเมนแล้วก็โบสถ์แห่งนี้ตั้งตระหง่านตาอยู่ด้วยค่ะ
การสร้างอุโบสถ ซึ่งสมมุติเป็น ให้เป็นป่าหิมพานต์
แล้วตัวอุโบสถอยู่บนสวรรค์
ต้นกาลปพฤกษ์เนี่ยเป็นไม้สวรรค์ต้นหนึ่ง
ช่างต้องว่าจริงคือช่างต้องการให้มีความแตกต่าง
ต้นนี้ก็เลยถูกทำให้แปลกขึ้น
ช่างก็เลยเติมความเรืองแสงขึ้น
คุณผู้ชมคะการมาที่วัดภูพร้าวแห่งนี้นะคะ

ได้เห็นทั้งวิวสวยๆนะคะ
ได้เห็นทั้งงานศิลป์ที่สวยงาม
แล้วก็ได้เห็นต้นกระประพฤกษ์เรืองแสง
ที่เป็นที่นิยมของในหมู่นักท่องเที่ยวนะคะ
และวันนี้หนึ่งวันก็คุ้มค่าจริงๆค่ะ
เห็นจากในหน้าจอว่าสวยแล้วนะคะ
ของจริงสวยงามกว่านั้นมากๆค่ะ

ขอพรพระแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ